ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

ที่วัดจุลามณีจังหวัดสมุทรสงครามแห่งนี้
คือสถานที่ที่ประดิษฐานองค์ท้าวเวสสุวรรณโน
จตุมหาราชิกาจอมยักษ์แห่งทิศอุดรหรือทิศเหนือ
ซึ่งได้มีพิธีสมโภชบวงสวงขึ้น
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา
พระรูปองค์ท้าวเวสสุวรรณโนองค์นี้มีขนาด ห้าจุดห้าสี่ เมตร
ตั้งตระหง่านอยู่ใจกลางวัดจุลามณี
ความเชื่อที่มีสืบต่อกันมาอย่างยาวนาน
ว่ากันว่าทาเวสวรรณเป็นเทพแห่งอสูร
เป็นพญายักษ์ที่มีอำนาจปกปักรักษาคุ้มครอง
ให้ปลอดภัยจากผีร้ายอีกทั้งยังเป็นเจ้าแห่งทรัพย์
เปรียบเสมือนผู้รักษาขุมทรัพย์ของแผ่นดิน
ตอนที่ท่านมรณภาพแล้วก็มาเจอท่านอาจารย์อิฐ
แล้วก็ท่านอาจารย์หยิก ก็รู้จักท่านมาเรื่อยๆมาปีปีสามสอง
ท่านเริ่มสร้างท้าเวสุวรรณก็ร่วมกันสร้างกันมา
แล้วท่านก็สร้างรูปหล่อเพื่อให้ให้ประชาชนบูชา
ผมก็มาบูชา แล้วก็เกิดประสบการณ์ตอนที่ไปนครปฐม

ปุ๊บ เหมือนกับท่านยืนอยู่ข้างถนนน่ะเรารถเราลงไปแล้ว
ท่านให้เราเห็นปุ๊บเราก็สะดุ้งตื่นเลย

ตั้งแต่นั้นผมก็นับถือท่านมาตลอดเลย
แล้วก็ประสบการณ์หลายๆอย่างที่ว่าไม่ให้เราทำ
คือสิ่งที่เราไม่ไม่ไม่ให้เราทำไม่ดีดีเลยให้เราทำดีไว้
แล้วไปเข้าฝันผมหลาย ๆ อย่าง
ท่านก็มาเตือน ไปเข้าฝันว่าให้มาช่วยกันสร้างวัดสร้างวา

เพราะว่าเป็นยุคของท่านอาจารย์อิตแล้ว
ที่ต้องช่วยบูรณะวัดจุฬามณีให้เจริญรุ่งเรือง
แล้วชีวิตดีขึ้นไหมคะ ดีครับคือเรา
คือเราไม่ไม่ทำผิดอะไรแล้วแต่ท่านจะคุ้มครองเราตลอดไป

เอง เพราะท่านเคยบอกเออบางครั้งคือคนเราทำผิดเนี่ย

เพราะท่านถือกฎทางทางสวรรค์อยู่

พอหมดลมแล้วเราจะมีความรู้สึกอย่างนั้นจริงว่า

จากมหากาพย์เรื่องรามเกียรติ์ท้าวกุเวรหรือท้าวเวสสุวรรณ
บำเพ็ญตะบะจนบรรลุญาณสมาบัติชั้นสูง
สามารถเสพธาตุทิพย์จากอากาศได้
โดยไม่ต้องเสพอาหารและน้ำเพื่อความอยู่รอด
กระทั่งพระพรหมและพระอินทร์ได้เสด็จลงมา
ประธานพรให้องค์เวสสุวรรณ
จึงขอให้ตนมีอำนาจในการครอบงำคนทั้งโลก
และเป็นผู้ครอบครองขุมทรัพย์แผ่นดินทั้งปวง
พอได้มาก็จะได้คุยกับคนที่เขาก็นับถือเหมือนกัน
เรื่องนี้มันก็จะพิสูจน์ไม่ได้ว่าใช่ไม่ใช่จริงไม่จริง
ก็อยู่ที่เราว่าเรานับถือแล้วเราเนี่ยจะงมงายหรือเปล่า

ก็คือท่านจะ ดูแลหรือว่าปัดเป่าสิ่งที่จะมาทำร้าย
แต่นั่นแปลว่าเราจะต้องไม่ได้ไปทำร้ายใครนะ
หรือว่าไปปฏิบัติชั่วแล้วก็จะมาบูชาท่าน
เอาขึ้นคอเอาไว้ที่นู่นที่นี่แล้วแปลว่าท่านจะช่วยอย่างนั้น
จากร้ายให้เป็นดีคือตัวพี่เองเนี่ยก็เรื่องเรื่องอุบัติเหตุนะฮะ
ครั้งหนึ่งเนี่ยคือที่ทางไปเมืองกาลเลยนะ

เงยหน้าขึ้นมาเนี่ย รถบรรทุกอยู่ข้างหน้า

ตอนเรามองอาจจะไม่เห็นแต่เขาจะโผล่มาตอนไหนเราก็ไม่รู้

ยกมือไหว้ท่านเวลาจะขออะไร

ท่านจะเมตตาให้อะไรหรือเปล่า
แต่พี่ก็ไม่อยากจะบอกเลยเวลาจะขอขอแบบ

ถ้าลูกมีเคยสร้างไว้เคยทำบุญไว้
ขอสิ่งนี้ถ้ามันจะได้เป็นของลูก
ขอเลยเพราะตอนนี้ลูกต้องการสิ่งนี้เพราะอะไรอะไรแล้วพี่ก็จะได้
ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเราเคยได้ยินชื่อมาตั้งแต่สมัยยังเด็กๆอยู่แล้ว
เราก็จำภาพได้อย่างเดียวคืออ๋อเป็นรูปองค์ยักษ์เป็นอะไรอย่างนี้

จนวันหนึ่งพอเริ่มโตขึ้นก็มีพี่คนหนึ่งค่ะที่รู้จักกัน
เริ่มแนะนำบอกว่าอืมลองไปกราบปู่สิ
เหมือนว่าถ้าวันไหนรู้สึกว่าเราแบบไม่สบายใจ
หรือว่ารู้สึกแบบ วันนี้แบบคิดอะไรไม่ออกบางทีอะไรอย่างเงี้ย
ก็แวะไปหาปู่เพราะว่าพี่เขานับถือปู่อยู่แล้ว
เราก็เลยไปก็บอกปู หนูอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น
ก็เล่าเหมือนแบบเหมือนทุกครั้งเวลาไปมันจะเป็นการคุยอะค่ะ
พอหลังจากนั้นจริงเนี่ยพี่เขาแนะนำให้มาที่วัดจุลามณีวัดนี้
เพราะว่า ที่วัดจุฬามณีเนี่ยมีองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณอยู่
เราก็เลยบอกโอเควันไหนเรามีเวลาว่างเมื่อไหร่เราก็จะขับรถมาอะไร
เราก็ขับมาแล้วก็มาไหว้แต่ทุกครั้งมาเราก็จะมีความรู้สึกเหมือนว่า
มาคุยกับปู่อะค่ะอย่างเราเรารู้สึกว่าเราเราไม่เคยลบหลู่
อะไรที่ทุกคนบอกว่าดี เออเราก็ลองทำ มันก็คงไม่ได้เสียหายอะไรกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
แต่เวลาเราทำอย่างน้อยที่ได้กลับมากับตัวเองคือเราสบายใจอะ
อืมเหมือนเวลามาคุยเราก็จะสบายใจบางทีอะไรเราเครียดเยอะวันนึงก็เดี๋ยวมันทุกอย่างมันก็คงผ่านไป
แต่สิ่งที่ปู่จะตอบกลับมา เราว่าปู่ช่วยแหละอืมเราก็รับรู้ได้ว่าปู่ก็คงช่วยในสิ่งที่แบบ
จากสิ่งที่ มันร้ายให้ มันดีแต่ถามว่าแบบจะแก้ ทุกอย่างที่มันต้องเจอได้ไหม对 二 二 对。
มันก็คงไม่ได้ในทันทีที่เราต้องทำอยู่แล้ว
ถ้าสมมุติว่าแบบเฮ้ย เรายังเป็นคนนิสัยไม่ดีเรายังทำไม่ดีอยู่ถามว่าแล้วปู่จะช่วยเราเหรอ เสร็จ
อันนี้คือสิ่งที่ที่พี่คนที่เรารู้จักเขาสอนนะ
ที่ติดตัวมีค่ะก็จะมีที่ติดตัวที่บูชาไว้อย่างเวลาแบบ ที่วัดมีพิธีอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ละแต่ละปีแต่ละเดือนบางทีก็จะมีพิธีแล้วแต่แล้วเมย์ก็จะมา
พอมาเนี่ยแรกก็จะได้จากสิ่งที่เวลามามาทำพิธีที่วัดก่อน
หลังๆมาเนี่ยอีกองค์หนึ่งที่ได้มาคือรถเมย์ไปเล่นละครกับพี่หนุ่ม
พี่หนุ่มอรรถพรค่ะ พี่หนุ่มเนี่ยก็นับถือปู่ท้าวเวสสุวรรณเหมือนกัน
ไม่ได้รู้กันก่อนนะว่าแบบนับถือเหมือนกันทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยอยู่
ดีวันหนึ่งพี่พี่หนุ่มก็เอาเอาปู่มาให้องค์นึงแล้วเราก็อ้าว
พี่หนุ่มพี่หนุ่มทำปู่ด้วยสร้างปู่ด้วยเหรอ
พี่หนุ่มบอกเออใช่พี่ก็สร้างเหมือนกันแต่ว่าของพี่หนุ่มรู้สึกจะอยู่กาญจนบุรี
แล้วเมย์ก็เลยเออเฮ้ย เออพี่หนุ่มก็มีก็เคยถามพี่หนุ่มเหมือนกัน

พี่หนุ่มเขาบอกเออมันมีหลายอย่างมันมีแบบเหตุการณ์มันมีปฏิหารอะไรเกิดขึ้นในชีวิตเขาอะไรอย่างเงี้ย
จริงถ้าถามรถเมย์เลยเนี่ยนะคะการนับถือไม่ว่าจะเทพพระหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
หรือแม้กระทั่งว่าถ้าคุณนับถือปู่ทาเวสสุวรรณเหมือนกันเนี่ย
สิ่งหนึ่งที่คุณไม่ควรขาดเลยคือการประพฤติดีปฏิบัติดีค่ะ
อันเนี้ยปู่จะได้ช่วยเราให้แบบดียิ่งขึ้นไป
ก็พอดีวันนี้มีทำพิธีบวงสรวงปู่
ก็เลยคุยคุยกับน้องๆคนอื่นๆก็เลยกะว่าเดี๋ยววันนี้จะจะรำถวายปู่ด้วย

วรรณจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นยักษ์เคร่งขึมแต่ดูใจดี

ท่านจะยืนสามขาและถือตะบองไว้ระหว่างขา
ในทุกเช้าวันขึ้นหรือวันแรมสิบห้าค่ำ
เหล่าผู้บูชาองค์ท้าเวสสุวรรณ
จะนำดอกไม้ทูบเทียนผลไม้มงคลเก้าอย่าง
และรักษาศีลห้าสวดมนต์ยามค่ำคืน
รวมถึงทำบุญบริจาคทาน
เพื่อบูชาองค์ท้าเวสวรรณโน
ให้เกิดสิริมงคลแก่ชีวิต จริง
เราเหมือนกับ เราไหว้แล้วเรารู้สึกนับถือแล้วพอเวลาที่เรามีรู้สึกเครียดหรือว่ามีปัญหาอะไรเงี้ยพอเรานึกถึงเราเราจะเรียกง่ายว่าเรียกว่าปู่อะไรเงี้ยพอเรานึกถึงปู่เงี้ยเหมือนเรื่องเรื่องราวมันคลี่คลายโดยแบบ
แบบไม่น่าเชื่ออะไรเงี้ยหรือว่าบางทีจะเกิดอุบัติเหตุอะไรเงี้ยก็จะมีเหมือนแบบ มีอะไรบางอย่างที่

ให้แบบว่ากลับมาเป็นอีกแบบหนึ่งที่เราอยากให้เป็นอะไรอย่างนี้ค่ะ
องค์ท้าวเวสสุวรรณมาเป็นเวลานาน
ในสมัยก่อนหากใครเจอผีร้าย
หรือเดินทางไปไหนมาไหนบ่อยครั้ง
ต้องบูชาองค์ท้าเวสวรรณแล้วจะแคล้วคลาดปลอดภัย
หลาย ๆ ครั้งที่นึกถึงท่านในเวลาที่บางทีเรารู้สึกว่าเราเครียดหรือเราอะไรเงี้ยก็เหมือน
มีขอท่านบ้างว่าให้ท่านได้ช่วยคุ้มครอง
หรือว่าช่วยการงานบางอย่างเนี่ยให้มันผ่านพ้นไปด้วยดีก็
มีหลาย ๆ ครั้งที่มันเป็นปาฏิหาริย์และเกิดขึ้นกับตัวเรา
เรารู้สึกว่า ก็ยิ่งยิ่งมากขึ้นเท่าไหร่เราก็ยิ่งรู้สึกว่าเรายิ่งมีแรงศรัทธาในส่วนส่วนนี้มากขึ้นกับท่านมากค่ะ
เหตุผลที่มาสร้างปู่ท้าวเวสสุวรรณขนาดสูง ห้า เมตรครึ่งนี้
เป็นความตั้งใจของตัวเองและครอบครัว
เนื่องจากเมื่อสองปีที่แล้วคุณพ่อเสีย
แล้วเรารู้สึกว่า ก่อนที่ท่านจะเสียเนี่ยเราก็ได้ได้ไหว้ได้กราบวิงวอน
ได้อยู่กับแบบเหมือนมีความศรัทธากับปู่ท้าเวสสุวรรณมา ยิ่งนานยิ่งนาน
แต่เรายิ่งรู้สึกว่าเนื่องจากท่านมีประวัติที่ท่านคุ้มครอง
ไม่ว่าจะเป็นเหล่าวิญญาณต่างเราก็รู้สึกว่าพอพ่อเราไปเราก็เหมือนมีความเป็นห่วงท่าน
อยากให้ท่านอยู่ในภพภูมิที่ดีก็เลยเหมือนตั้งจิตว่ายังไงเราคงจะสร้างองค์พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณนี่แหละ
แล้วก็อยากจะให้ช่วยคุ้มครองคุณพ่อคุณแม่ที่เสียไปท่านกับบรรพบุรุษเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาละครับกลับมากับพี่หนุ่มนั่นก็คือได้ไปเห็นได้ไปร่วมบูชากันดารามากมายกันจริง
มันก็เป็นความศรัทธาอีกหนึ่งความศรัทธานะพี่หนุ่มเนาะ
เป็นความเชื่อของใครของมันนะนะแต่ผมว่าเราทำแล้วเรามีความสุข
เราไม่ไปเบียดเบียนใครเราในสุดใจจิตใจเราดีไม่ทำให้ใครเดือดร้อนพอแล้ว
เด็ก เรารู้เลยหนุ่มกัญชัยกับหนุ่มอัตภพรนี่ก็ตัว ตัวไม่ธรรมดา

แต่วิธีของแม่พี่เวลาพี่ดื้อพี่เกเล เขาพาพี่ไปลดน้ำมนต์

ช่วงหนึ่งก็ชีวิตชีวิตวัยรุ่นนะชาวร็อกนิดหน่อย
ช่วงนั้นมีเรื่องกับครูที่โรงเรียนด้วยมีปัญหากับอาจารย์
เลยพักการเรียน ต้องหยุดเรียนไปประมาณถ้าพักการเรียนอาทิตย์หนึ่งแม่ก็เครียดไม่รู้ทำไงดี
ก็เลยพาไปรดน้ำมนต์ แต่ผมก็ไม่รู้นะหลังจากนั้นน่ะ ดีขึ้น
ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะน้ำมนต์หรือเป็นเพราะผมเห็นแม่ผมเสียใจ
มันมันมันไม่รู้นะ มันคาบเกี่ยวกันหน่อยนะ
ผมก็เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะคุ้มครองเราแต่ว่าในที่สุดแล้วนะ
อย่างว่าทำให้พ่อแม่เสียใจมันก็มีฉุกคิดได้อะไรอย่างนี้ก็ดีขึ้น
จริงคุณหนุ่มนอกเหนือจากเกเรแล้วเห็นบอกมีเรื่องวีรกรรมเฉียดตายด้วย
แต่คุณเนี่ยรอดตายได้เพราะว่าคุณเคยไปไหว้เสด็จพ่อรอห้า
ก็ขับ คือคือรถมันรถเก่าแหละรถโบราณอย่างเงี้ยแล้วเราทะลึ่งไปขับเร็ว

ก็ตามภาษา มันจะหลุดนะพี่หนุ่มมันมันมันเหมือนเทไปแล้วคือคือมันเหมือนรถอาการมันเหมือนรถจะพลิกอะ
แต่ผมบอกไม่ถูกผมไม่รู้นะสิ่งที่ผมเห็นข้างหน้าอยู่แวบนึงคือผมเห็นเสด็จพ่อเหรอเห็นเห็นเห็นหน้าท่านอะที่บนล็อกเก็ตผมอะ
ตอนนั้นผมห้อยอยู่ผมห้อยล็อกเก็ตเสร็จพ่อเราให้อยู่ตอนนั้นผมใช้องค์เดียวเลี่ยมพอเล็กบางธรรมดา
ตายแล้วมึง จริง
คือคือคือมันขนาดนั้นเลยฮะมันแรงขนาดนั้นเลยใช่ไหม

ช่วงหนึ่งช่วงหนึ่งของชีวิตตอนเด็กผมบูชาเสด็จพ่อ
ห้อยอยู่ห้อยจนแผ่นข้างหลังก็สึก

ผมไปโรงแรมโรงแรมโรงแรมนึงนะตอนแรกที่ผมเข้าไป

ที่ใส่น้ำเกลืออยู่ที่หัวเตียงวะโรงแรม

แครกแครกแครกแครกบนหัวเขาทั้งคืนเลย